สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยในรู้ก่อนร้อนหนาว

หลายจังหวัดโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เกิดน้ำท่วมขังเกิดภัยทางธรรมชาติต่าง

ตะวันออกของประเทศค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มฝนกระจายอยู่บ้าง
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำปาง

ตอนล่างครับแถวบริเวณจังหวัดนาราธิวาส

สามารถที่จะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกได้บ้าง
นี่คือปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเราตอนนี้
ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ยังคงหอบเอาความชื้นพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ยังคงมีฝนตกเป็นระยะนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนครับปัจจัยตอนนี้ที่จะเข้ามามีบทบาทเพิ่มเติม
ก็คือมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนนะครับ
จะค่อยแผลลงมาเป็นระยะ
แผลลงมาแบบนี้มาเจอกับความชื้นที่มาพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่มาทำให้เกิดความปั่นป่วนบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
บริเวณตอนกลางประเทศนะครับภาคตะวันออกจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนืออากาศจะเย็นลงแล้วก็เริ่มมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
ส่วนนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนในช่วงวันสองวันนี้นะครับ
ภาคเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรและก็ตาก
ส่วนภาคอีสานนะครับประกอบไปด้วยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมิ
นครราชสีมาบุรีลำสุรินศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคกลางครับกรุงเทพมหานครราชบุรี
กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ ภาคตะวันออกครับ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด
ภาคใต้ครับประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา
ส่วนฝั่งอันดามันประกอบไปด้วยระนองแล้วก็พังงา
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
โดยเฉพาะจุดที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่
ปริมาณน้ำทั้งจากน้ำฝนเองรวมไปถึงการปล่อยน้ำมาจากภาคเหนือนั้น
จะเพิ่มมากขึ้นตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างนะครับ
ใครที่อยู่พื้นที่รุ่มน้ำพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบ
คงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้านี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป